ว่าโฆษกเป็นหนึ่งในสองท่านที่

อ่า

ครับครับแต่ผมไม่ได้ดูเนื้อหาภายในนะ

ฝ่ายกฎหมายเนี่ยทางทางคณะกรรมการที่ ตรวจสอบเนี่ยเป็นคนเป็นคนรับไป
อ่าค่ะนี่ฉันจะถามเอาอย่างนี้นะคะท่านคือในรายละเอียดแม้ว่าทางศกไม่ได้ไม่ได้ดูเนี่ยนะคะ
แต่คำถามคือว่าอย่างวันนั้นเนี่ยที่โคศกแล้วก็ตามตามข่าวเนี่ยมีชื่อของพลตรีบุรินมารับด้วยเนี่ย
ขั้นตอนหลังจากรับไปแล้วเนี่ยเป็นงานของใครแล้วส่งต่องานกันแบบไหนคะท่าน
อืมคณะกรรมการเขาก็จะพิจารณาไม่ทราบว่าจริงจริงหนังสือเรื่องนั้นเนี่ย
ต้องต้องถามผู้ร้องว่าว่าเป็นประเด็นไหน
เพราะว่าตรวจปกติแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการของกองทัพบกอยู่แล้วครับครับผม แต่ นี้ผมไม่รู้ว่าซึ่ง ตามปกติ
ตอนนั้นเหมือนกับเป็นเรื่องเรื่องที่ว่าทุจริตใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ค่ะ
ทุจริตเนี่ยขณะนี้เข้าสู่กระบวนการไปแล้วนี่ฮะ
น่าจะมีข้อสรุปไปแล้วนี่น่าจะมีข้อสรุปนะ เวลาเข้าสู่กระบวนการเนี่ย
หมายถึงส่วนกลางเป็นคนทำแล้วสรุปแล้วจบหรือว่าส่วนกลางส่งเรื่องกลับมาให้ต้นสังกัดตรวจสอบกันเอง
ต้องดู เรื่องทุจริตอะค่ะ อ๋อทุจริตส่วนกลางครับ
แสดงว่าแสดงว่านะคะถ้าสมมติเขาไปร้องที่สำนักเลขาของทบเลยเนี่ย
ทางที่ต้นสังกัดของผู้ร้องจะรู้เรื่องนี้ว่าเขาไปร้องเหรอคะอืมตรงนั้นผมไม่แน่ใจนะ
จริงแล้วการร้องเนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะครับไม่ใช่ว่ามีกรณีนี้กรณี
เดียว ก็มีลักษณะของสายตรง ตอนนั้นก็เป็นเรื่องการร้องเหมือนกัน เรียนถามในแง่ ค่ะ
มีทั้งทุจริตมีทั้ง เรื่องเกี่ยวกับการระบบบังคับบัญชา
ครับ การกลั่นแกล้งมีมีมีทั้งหมดตรงตรงนู้นก็มีมีมีมีหกร้อยกว่าเรื่องเท่าที่ท่านผู้บัญชาการบอกนะครับ เอาอย่างนี้ค่ะ
เรียนถามหลักการค่ะหลักการเอางี้สมมุติไปร้องที่ทบส่วนกลางเนี่ย
ถ้าเป็นเรื่องทุจริตเนี่ยจะไม่ได้ส่งเรื่องว่ามีคนของหน่วยท่านมาร้องให้ตรวจสอบหน่วยท่าน
ว่ามันมีทุจริตแบบนี้ไม่ได้ส่งกับต้นสังกัดถูกไหมคะโดยหลักการ
ต้องดูเป็นกรณีนะผมว่าถ้าสมมุติว่าเรื่องร้องนั้นมันเกี่ยวข้องเนี่ย
ก็จะส่งไปเพราะอย่างน้อยเนี่ยต้องให้ทางหน่วยนะชี้แจงมาว่าว่าว่า
ลองชี้แจงข้อเท็จจริงมาแต่ว่าคณะกรรมการเนี่ยเขาก็ไม่ได้เชื่อเสมอไป
เขาก็ต้องมีกระบวนการ ดูว่าหน่วยบู ถ้าข้อมูลมันเพียงพอเนี่ย
ค่ะอ่าน่าจะสรุปว่าเหมือนเหมือนมีมูลอยู่แล้วนะครับแล้วก็
ต้องส่งปปชแน่เรื่องนี้ครับ ทีนี้ แบบแบบที่สองค่ะ
โฆษกแบบที่สองคือว่าในกรณีสายตรงของทบค่ะพอ ตรงทางสายโทรศัพท์นะคะพอรับเรื่องร้องเรียนเสร็จแล้วเนี่ย
สายตรงให้ส่วนกลางตรวจสอบเสร็จเลยหรือสายตรง ส่งเรื่องกับต้นสังกัดให้ตรวจสอบกันเองเหมือนกันคะ เออถ้าระบบเอ่อถ้า
ถ้าระบบสายตรงรู้สึกจะไม่น่าใช่นะฮะน่าจะใช้วิธีการตรวจสอบในทางลับเป็นหลัก
ผมเองในอยู่ในส่วนงานโฆษกผมก็จะไม่ทราบเรื่องเลยว่าว่ามีเรื่องราวประเด็นอะไรบ้าง
จะไม่เหมือนกับกระบวนการร้องทั่วไป

เขาก็ดำเนินการไปแล้ว
ผมไม่แน่ใจในสองประเด็นว่าเป็นเฉพาะ
หน่วยงานที่จะต้องทำเนี่ยก็คือ
ส่วนงานเจรก็คือเขาเรียกว่าเป็นคนตรวจสอบเรื่อง
ตรวจสอบภายในหน่วยงานกองทัพบกหรือหน่วยงานทั่วประเทศอย่างเงี้ยหน่วยเนี้ย

คือถ้าตามข่าวคือเรื่องของการทุจริตพบว่ามีมูล
ผมมองประเด็นว่าคือคือผมมององค์ประกอบแล้วก็บรรยากาศเนี่ย
มันมันน่าจะมันมันดูไม่น่ามีอะไรนะในในมุมผมเฉยนะ
ผมว่ามันเป็นคดีอาญามันต้องเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจผมว่าสามารถดำเนินการช่องทางนั้นน่ะน่าจะ
น่าจะเข้าสู่กระบวนการสอบแล้วก็กระบวนการสืบอะไรได้ดีกว่า
แล้วก็มันเป็นเรื่องของการผิดกฎหมายบ้านเมืองอยู่แล้วครับ

ผมว่าคือปกติเนี่ยเวลาขู่กันเราเราจะเห็นว่าไปที่ตรงนั้นนะครับ
แต่ว่าถ้าผ่านสื่อมันก็จะไม่ผมว่ามันอาจจะไม่ใช่ก็แค่รู้เฉย
แต่ว่าถ้าจะให้มันเป็นจริงเป็นจังจริงอะเหมือนทั่วไปเนี่ย
ผมว่าต้องเข้าไปหาพนักงานสอบสวนแล้วก็ร้องทุกข์ไปเลยครับ
แล้วก็เพียงแล้วก็เอาหลักฐานอะไรกันแล้วก็ว่ากันไปอย่าไปเท็จแล้วกัน
อย่าไปให้มองหรือไปมีการฟ้องกลับฟ้องไปฟ้องมา
คือคือถ้าหลักฐานแน่นอนนะผมว่าดำเนินการช่องทางนั้นเลย เพราะว่าเราเองเนี่ยกองทัพบกเองเราก็ยึดมั่นอยู่ในกฎกติกาแล้วก็กฎหมายแล้วก็ระเบียบอยู่แล้วครับผม ค่ะ ค่ะเรียนถามเป็นความรู้นะคะว่าถ้าผู้ร้องเนี่ยเป็นผู้น้อยแล้วสมมุตินะคะว่าสิ่งที่ตัวเองร้องเรียนให้
มีการตรวจสอบมันไปกระทบกับผู้บังคับบัญชาซึ่งฉันไม่แน่ใจว่าถึงระดับไหนบ้างนะคะ
คำถามคือว่าในขั้นตอนของการที่ผู้ผู้น้อยกว่าเนี่ยจะจะร้องเรียนเนี่ย
คือจะไม่ได้มีขั้นตอนไหนเลยที่จะคุ้มครองเขาหรือการันตีความปลอดภัยเขา
ว่าจะไม่ถูกข่มขู่คุกคามหรือแม้กระทั่งกลั่นแกล้งใช่ไหมคะ
มันไม่ได้มีขั้นตอนไหนเลยที่มันจะ เชิญค่ะคือ ผมว่าหกเรื่องอย่างอย่างยกตัวอย่างหกร้อยเรื่องที่ตรงไปที่สายตรงผบทบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้น้อยร้องทั้งหมดเลยฮะ ไม่ใช่ไม่ ค่ะ
ใช่รายนี้รายเดียวนะที่เป็นผู้น้อยร้องผมว่า
การร้องเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องที่ค่อน

อย่างอย่างกรณีของหมู่อาร์มเองเนี่ยผมว่า
การร้องเนี่ยผมว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์กับส่วนรวมด้วย

แล้วหกร้อยเคสที่พบท่านท่านรับสายตรงอะ

ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ที่
ไม่งั้นทั้งหกร้อยคนก็ที่ร้องมาก็อาจจะกังวล

วันนี้มันเป็นเรื่องของการอยู่กับข้อเท็จจริงแล้วล่ะ
เรื่องอะไรที่เราคิดว่ามันไม่ถูกต้องมันก็ต้องร้องได้
แล้วก็มันเห็นมันเห็นเชิงประจักษ์กันอยู่แล้ว
มันไม่ใช่เรื่องเขาขาดบาดตายอยู่แล้วครับ
ไม่ใช่เลยนะฮะ

ค่ะกำลังจะบอกโฆษกว่าเดี๋ยวดิฉันเอา ที่โฆษกอธิบายให้ฟังนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทางฝั่งผู้ร้องได้อธิบายต่อบ้างว่า
ว่าตัวเขาเองเนี่ยนะคะได้ใช้กลไกอย่างที่ทบมีไว้ให้แล้วด้วยหรือเปล่า
ผมขออนุญาตผมผมสื่อสารเฉพาะกับคุณจอมขวัญดีกว่า ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวบรรยากาศจะแต่ว่าเขาคง

ตามนะครับมันจะเข้าสู่กระบวนการตามระบบของมันแน่นอน
เข้าใจค่ะดิฉันกำลังจะขออนุญาต ด้วย
เรียนกำลังจะขออนุญาตสวัสดีสวัสดีท่านโฆษกเฉยค่ะ